แต่เรื่องต่อไปนี้ก็น่าโกรธแล้วครับ

ตำรวจปราบรามยาเสพติดไปสกัดจับผู้ต้องหาพร้อมไอซ์
คุณผู้ชมมากถึง หนึ่งพัน กิโลกรัม

ดูนะถ้าเกิดไอซ์จำนวนนี้เล็ดลอดไป
ไปถึงกลุ่มวัยรุ่นหรือว่าผู้เสพนะ
มันอาจจะไปทำให้สังคมเละเทะมากยิ่งขึ้น
เหตุอาทยากรรมก็เกิดจากไอ้สิ่งเหล่านี้แหละค่ะ
มูลค่าของมันสี่ร้อยล้านคุณผู้ชมนะฮะ
ไปดูกันหน่อยครับไปดูการบรรยากาศการจับกลุ่มนะฮะ

นี่ครับจับกลุ่มได้เอาลงลงมา
ตามมาตั้งนานไม่ยอมจอดนะฮะ
ยังไปต่อนะครับเป็นตำรวจกองบังคับการสกัดกั้นการลำเลียงยาเสพติด
สกัดกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดที่บริเวณหน้าตลาดเขาทราย
แยกเขาทรายทับเคราะห์ถนนหมายเลขสิบเอ็ดตำบลเขาทรายอำเภอทับเคราะห์จังหวัดพิจิตรขณะเข้าจับ
คนร้ายไม่ยอมหยุดนะฮะพยายามขับรถหนีตำรวจตะคุบตัวไว้ขึ้นไปบนรถ
เขาก็ไม่ยอมหยุดนะคุณผู้ชมนะฮะคนขับก็สุดท้ายต้องหยุดรถ
แล้วก็สามารถจับได้สามคน คือนายวรชุนแซ่ว่างในเกรียงไกร
เพชรจันทรรังศรีแล้วก็นายขมซึ่งเป็นชาวพม่าจากนั้นนะฮะ
ให้ผู้ต้องหานำรถไปตรวจค้นที่บริเวณหลังกระบะมีกระสอบสี่สิบใบ
คุณผู้ชมในนั้นเนี่ยมีถุงชาอยู่เป็นถุงชาสีเขียว
แต่ข้างในไม่ใช่ชาครับเขายัดไอซ์เข้าไปน้ำหนักรวม หนึ่งพัน กิโลกรัม
ก็หนึ่งตันนะฮะมูลค่ากว่าสี่ร้อยล้านบาทนะครับ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาก็สารภาพว่าทำครั้งแรกอีกแล้วนะครับ
ทำครั้งแรกมีในทุนทางภาคเหนือจ้างให้ขับรถไปส่งให้กับเครือข่ายที่บางปะอิน
รับค่าจ้างมาคนละหนึ่งแสนบาทก็คิดว่าโอ้โหถ้าแบบขนได้นะ
ได้มาคนละแสนสามแสนก็สบายแล้วนะฮะ
ผลตำรวจตรีพรชัยเจริญวงรองผู้บัญชาการตำรวจปรับรามยาเสพติด
บอกว่าตำรวจติดตามสืบสวนผู้ต้องหากลุ่มนี้มาจากเครือข่ายค้ายาที่พยาว
ทำหน้าที่รับจ้างในการขนยาจากในทุนในพื้นที่ภาคเหนือโดยครั้งนี้ก็เตรียมนำของกลางทั้งหมด
จากเชียงบรายมายังภาคกลางใช้เส้นทางสายมรองจนไปถึงพิจิตร
โดยยาทั้งหมดนั้นเตรียมส่งไปยังจังหวัดที่ขออภัยประเทศที่สามผ่านทางภาคใต้ของเราต่อไป
นะฮะเอาไปฟังเสียงของตำรวจนะครับ
จากการตรวจสอบแล้วยาดังกล่าวเนี่ยจะลำเลียงไปทางภาคใต้เพื่อส่งออกนอกประเทศนะครับ
ผ่านไปทางมาเลเซียซึ่งเครือข่ายดังกล่าวเนี่ย
เมื่อตรวจสอบแล้วเนี่ยมีความเชื่อมโยงกับเอ่อผลการจับกลุ่มของเอ่อ
กองบัญชาการต่างๆไม่ว่าจะเป็นกองบัญชาการตำรวจนครบาล
หลายคดีด้วยกันกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าและภาคหก
การจับกลุ่มครั้งนี้มีผู้ต้องหาหลบหนีไปได้สองคนนะฮะ
ตำรวจก็อยู่ระหว่างการขออนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับต่อไป
แล้วก็จะสืบสวนเส้นทางทางการเงินหาผู้เกี่ยวข้องต่อไป
ว่าในทุนคนนั้นเป็นใครที่ว่าจ้างคนละแสนนะครับในการขนยาในครั้งนี้